มาค่ะช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูแม่นานากันหน่อย
คุณแม่นานาเนี่ยเขาอัดคลิประบายความอัดอั้นตันใจ

เป็นสาวใต้ตามถิ่นเกิดถือกำเนิดที่แดนสตอ
คุณแม่คนสวยนานาไรบีนา
ที่รักบ้านเกิดสุดหัวใจ
ชนิดที่เรียกว่ากรีดเลือดออกมา
คงได้กลิ่นเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่สละมังแต่ทำไมทำไม
แม้ถึงมีเรื่องอัดอั้นในใจขนาดเนี้ย ที่นานาแหลงใต้ทีตาแหลงใต้ฟังทีตา ถึงรอไม่ฮั่น
ง บัวเล้งรู้ไหม บัวเล้งไม่ชอบ

แต่ว่าเราเล้งไม่ฉาบโลกก็เหมือนนี่
ชอบบอกว่ามามีสอนภาษาใต้ทีตาสอนภาษาใต้ทีตา
เมื่อมามีเล่งไม่จับที่แล้วมามีซ่อนพือ
แม่ขารวนลิ้นกระดกสำเนียงใต้ชัดแจ๋วมาเต็ม
แบบไม่ต้องการโฉนดที่ดินขนาดนี้
ต่อให้แม่แหลงเอ้ยพูดอีกกี่ที
นี่แหละการันตีคนใต้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องเออ